สัยดีดีกว่าพี่ต่องชวนชื่นของเรา
บันเทิงไทยรัฐเรือนขวัญเองนี่แหละไปบุกถึงรีสอร์ทเลย
รีสอร์ทแกน่าอยู่มากบรรยากาศดีมากนะคะ
ไปถึงที่จังหวัดนครนายกเลยแล้ววันนี้แกฝากข้อความมาด้วย
ต้องบอกวันนั้นเฮฮามากเลยเรือนขวัญนะ

อย่าตกใจไปว่าทำไมฉันแต่งตัวแปลก

นี่เธอปลอมตัวไม่ใช่ตัวเธอจริงใช่ไหม

เธอไปถามพี่ต่องที่อะไรหายบ้างในรีสอร์ท

เอ้าไม่มีไม่มีถามไปแล้วไม่มี

คือเนี่ยนะพี่ต่องเนี่ยนะคะก็ยังอดขำไม่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพี่ต่องชวนชื่นก็ขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐเลย

แล้วก็ตามไปพักที่รีสอร์ทของพี่ต่อง
ตอนนี้ห้องเต็มยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้แล้ว

ค่ะ

หลังจากเรือนขวัญไปเยี่ยมเยือน

นี่เลยน้องสาวผมนะครับ

ตอนนี้ก็ลูกค้านักท่องเที่ยวก็

นี่แหละเต็มทั้งเดือนนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องงานแสดงพี่ต่องชวนชื่นค่ะก็ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าพี่ไม่ทิ้งไปไหนหรอกแม้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้าง
แต่ก็พยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรงตลอดค่ะ
โดยตอนนี้ก็มีผู้จัดละครติดต่อมาสองเรื่อง
ซึ่งถึงแม้พี่ป๋องชวนชื่นจะอยู่ไกลที่จังหวัดนครนายก

มันขับรถมาแป๊บเดียวเองค่ะก็ถึงโลเคชั่นในกรทมแล้ว
พร้อมประกาศตอนนี้พี่ต่องนะคิวยังว่างติดต่อได้เลยจ้า
ทำงานปกติเลยครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ย
มันค่อนข้างใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงนึง
สุขภาพแข็งแรงมีแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย
อาจจะแบบว่ามีนิดนึงก็มีเรื่องนี้ครับไม้ม้วนป่วนรักนะ
ที่ปิดกล้องไปแล้วก็จะมีอีกเรื่องก็ลิเกหมอลำ
ยังรับงานครับติดต่อได้ครับผู้จัดนะครับ

พร้อมรับงานทุกอย่าง
คิวของรีสอร์ทก็โทรไปเช็คกับภรรยาพี่ต่องได้นะคะ
แต่ว่าคิวงานตอนนี้ก็ยังว่างสามารถติดต่อได้
ว่างก็ประมาณถึงสิ้นปีสามารถติดต่อได้
นะคะเขาก็มีงานประจำของเขาอยู่ก็แล้วกัน